มหาสารคามตำรวจสืบทราบสองสามีภรรยาคู่หนึ่งทั้งเสพทั้งขาย
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มเขาโยนบางอย่างลงน้ำไป
ตำรวจถามว่าโยนอะไรอ๋อแค่ก้อนหิน
แต่พอมองหน้าไปมันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในน้ำก็คือกระปุกใส่ยาบ้าครับ

ไปไป ไปลงไปเอา ผมโยนหิน อะไร

เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อย่างนี้กับ

เห็นชัดครับ ผมไม่เชียบว่าต้องเว่าอย่าง

ซื้อ ผู้ใดแจม เฮาก็
เห็นอยู่เฮาสิเว้าให้หยังผมถาม เห็นอยู่ว่ามันย้อนนำกันว่าหั่นน่ะ

ขึ้นมา มีกี่เม็ดยาข้างในอะบอกมา มีตั้งเม็ดก่อน นี่อุตส่าห์จะโยนทิ้งน้ำแต่บนน้ำมัน
มีสวะมีจอกแหนเต็มไปหมด มันก็ติดอยู่ข้างบนนั่นแหละครับ นะฮะสุดท้ายก็คาหนังคาเขาเลยถึงแม้จะบอกว่าผมโยนก้อนหินก็ตามนะฮะก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ชาย ค่ะ ครับ
นี้ได้ตอนแรกก็ปากแข็งผมไม่ได้มีอะไรผมแค่โยนก้อนหิน
ภรรยาก็บอกอุ้ยสามีไม่ได้ทำผิดอะไรเลยจะมาจับทำไมสุดท้ายอะลงไปเอามาสิตักขึ้นมานั่นไงยาบ้าเต็มเลยนะครับนะฮะผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายตั้มชัยไก่สาแก้มหรือว่านายตั้มอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวสกลนคร
สุดท้ายก็ถูกนำตัวไปเค้นสอบ
ก็นั่งคุยกันไปสอบกันไปสอบกันมาก็อ๋อยาบ้านนั่นแหละครับ
ซื้อมาเสพเองหกเจ็ดเม็ดเอง
แม่ยายก็บอกกับนายตั้มว่าให้จำไว้นะจำไปจนตายเลยนะ
บอกแล้วนะว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกไม่งั้นก็จะเดือดร้อนแบบนี้แหละนะครับ
นะฮะก่อนจะเข้าไปรวบตัวผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่มหาสารคามเนี่ยเขาสืบ
ว่าในตั้มเนี่ยนายคนนี้นะโอ้โหลักลอบเสพยาแถมขายด้วย
นะฮะแล้วก็กำลังจะขนฟางข้าวที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านเนี่ย
อยู่ในพื้นที่อำเภอบรบือที่มหาศาลคามเนี่ยซึ่งเป็นบ้านของภรรยา
นะฮะก็เลยนำกำลังลงไปตามหาในตั้มไปจับในตั้ม
นะฮะพอเห็นเจ้าหน้าที่ลงจากรถโอ้โห
บอกตะโกนให้หยุดอย่าเพิ่งหนีโยนอะไรบางอย่าง
ลงน้ำไปแต่อย่างที่บอกว่ามันมันมีสวะเต็มไปหมดเลยนะฮะ
คุณผู้ชมไอ้ของที่โยนมันก็ไม่จมน้ำหรอกครับ
สุดท้ายก็จับได้คาหนังคาเขา
เออเนี่ยมันลอยอยู่บนเนี่ยมันไม่จมเลย
นะฮะจะมาบอกว่าไม่ใช่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก

ถูกต้องเหมือนเป็นทุ่งย่าเนอะ
แล้วโยนในกระปุกพลาสติกอย่างนี้เหมือนกระปุกยาเนี่ย

สุดท้ายนับไปนับมาสิบสี่เมตร

นะฮะสุดท้ายจำนวนต่อหลักฐาน

นะฮะแล้วก็คุณผู้ชมเชื่อไหม
เขาเสนอเงินให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ

สุดท้ายเอาข้อหาเพิ่มเติมไป
อย่างที่บอกติดสินบนเจ้าพนักงานเพิ่มเติมไปด้วย

แย่ไหม แย่แล้วยกมือไหว้ด้วยไหม